วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนที่ส่งข้อความมาก็กิจกรรมที่ทำในวันหยุดก็คือไปวัด
ทำบุญเสริมสิริมงคลกันไปดิฉันก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปวัดเหมือนกัน
อุดรแต่คราวนี้ขอพาไปที่วัดภูตภาวทองหน่อย
อยู่ที่ตำบลกุฎหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่ก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวรวมไปถึงบรรดาสายบุญและนักเสี่ยงโชค
เขาเดินทางมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยที่อุดรธานีขึ้นชื่อเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
แล้วก็ยังมีสายเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะที่วัดแห่งนี้ก็เลยมากันแบบหลากหลายเลยนะฮะเดินทางมา
บางคนเขามาขอเรื่องความรักความมั่นคงในหน้าที่การงานธุรกิจโอ้โห
เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบในทุกเรื่อง
ใครมาที่นี่จะรู้ดีว่าคุณจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
เริ่มจากมาถึงแล้วสะดอกเคราะห์ค่ะ
สะดอกเคราะห์ด้วยการค่อยคลานลอดใต้หินเรือสัมเภาขนาดใหญ่โตอันนี้

ใหญ่มากเลยค่อยคลานนะคะแล้วก็ลอดไปนะคะ

มันเป็นเหมือนแบบว่ากว่าเราจะผ่านอุปสรรคได้เราต้องอดทน กลิ้งเอจะคลานหงายกลิ้งหรือว่าอะไรก็ได้หมดเลยแล้วแต่ความถนัด คุณไม่ต้องรอดหรอกคุณยืนรอดีกว่า นี่นี่บางคนกลิ้งเลยถ้าผมไปเนี่ยผมอาจจะติดนะ กลัว
พุงผมจะติดอยู่แถว ไม่แต่ว่าทุกคนเขามีความตั้งใจ
เขาไปแล้วอยากจะทำใช่ไหมหลังจากนั้นไปกราบขอพรหลวงปู่หินหยก
เพื่อเป็นการขอโชคต่อองค์เจ้าปู่มุจรินนคราชค่ะ
ที่เป็นที่ประดิษฐานรอบสระบกขอรณีนะคะ
ว่ากันว่าจะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานความรักความมั่นคงด้วย
ตรงนี้บริเวณนี้ก็สำคัญและอีกจุดที่มาแล้ว
ก็จะต้องมานี่แหละมากันเป็นประจำเลย
ก็คือจุดที่มีแม่ตะเคียนพันปีตรงนี้
เจ้าแม่ทองทิพย์มีเรื่องราวบอกต่อถึงการให้โชคกับผู้ที่
มีจิตเลื่อมสายศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็มีความเชื่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถิตอยู่ที่วัดภูตภาวทองแห่งนี้
ก็ตามธรรมเนียมค่ะประชาชนก็จะพากันมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบแล้วก็เสี่ยงโชคกันไปตามความเชื่อนะคะ
แต่เขาบอกว่ามาที่วัดนี้ก็จะได้หลายเรื่องไง
บางคนบอกว่าอยากจะขอเรื่องหน้าที่การงานความรักเรื่องโชคลาภด้วย
มาที่นี่ก็ครบจบในหนึ่งเดียวเลยนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ห้ามกันไม่ได้ใครสนใจอยากจะแวะเวียนไปที่วัดแห่งนี้
ก็ลองไปดูได้เพราะว่าเห็นไหมวัดมีบริเวณกว้างขวางนะ

ใช่ร่มรื่นนะคะยังไงเข้าวัดไปเราก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยจิตใจสงบนะ
คิดดีทำดีพูดดีนะยังไงสิ่งดีก็จะกลับมานะคะ